คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องมิจฉาชีพหน่อย
เขามาแอบอ้างว่าเขาเป็นตำรวจ
ก็มีการที่จะหลอกเงินจากชาวบ้านช่วงสงกรานที่ผ่านมาค่ะ
คือแก๊งนี้จริงเจ้าหน้าที่เขาบอกมีสี่คน
หลอกชาวบ้านเขาโอนเงินไปให้รวมแล้ว

อกยังไงฮะ ก็นั่นน่ะสิเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
นายภูมิเขตเตชะวิรพงศ์อายุ สามสิบเก้า ปี
แล้วก็นายสุเทพรุ่งเรืองอายุสี่สิบหกปี

เขาบอกว่ามีคนอ้างตัวเป็นตำรวจชุดเฉพาะกิจ
แล้วใช้ชื่อว่าสารวัตรโจ้ รองโจ้และสารวัตรเสือ
คือทำเหมือนกับมาคุยอะค่ะ
มาคุยว่าเนี่ยดูแลการจัดงานเทศกาลช่วงสงกรานต์จะให้ราบรื่น
เดี๋ยวผมดูให้ปลอดภัยแน่นอน
ไม่มีใครมาก่อกวนงานแน่นอน
แต่ทีนี้ต้องจ่ายเงินมาก่อนเดี๋ยวจะได้ดูแลให้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายมาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาตำรวจมาจับนะ
ทีนี้ทางด้านเหยื่อค่ะเขาก็อยากให้ทุกอย่างมันราบรื่น
เขาก็ยอมจ่ายเงินให้โอนเงินให้ผ่านบัญชีธนาคารค่ะ

โอนเงินไปสามครั้งนะคุณรวมแล้วเนี่ยเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ส่วนนายสุเทพผู้เสียหายอีกคนนึงเนี่ยก็โอนไปสองครั้ง
รวมแล้ว สี่หมื่นห้าพัน บาท
ถ้ารวมสองคนทั้งนายภูมิเขตแล้วก็นายสุเทพ
คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ทีนี้พอโอนเงินไปให้เรียบร้อยแล้ว
จะติดต่อกับอะไรสารวัตรโจ้รองโจ้สารวัตรเสืออะไรเนี่ย

แล้วก็มารู้ว่าที่โอนตังไปให้นี่คงโดนหลอกเรียบร้อยแล้ว
เลยต้องมาร้องกองปราบ
แล้วก็ให้ตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปราม
ติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ทีนี้ค่ะทางกองปราบเขาก็ไปดูผู้ต้องหา
คือผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
มีสี่คนตอนนี้นะตอนนี้นะคะ
คนแรกคือนายอดีศักดิ์เริงทรัพย์คนนี้แหละ
คือคนที่แอบอ้างว่าเป็นตำรวจ
คนที่สองคือนางสาวปติญญารุ่งรัศมีเป็นแฟนของนายอดิศักดิ์
แล้วคนที่สามเนี่ยก็คือนางสาวสุภารัฐแย้มเนธ
คนที่สี่คือนางสาวชนทิชาจันศรีทิศเปิดบัญชีธนาคาร
แล้วนางสาวปติญญาเนี่ย เขารับสารภาพ
ว่าได้ว่าจ้างให้นางสาวสุภารัตน์
แล้วก็นางสาวชนทิชาไปเปิดบัญชีธนาคาร
เปิดไว้เพื่ออะไรล่ะรับโอนเงินไง
หลังจากที่นายอดีศักดิ์คนที่เขาแอบอ้างว่าเป็นตำรวจ
ไปข่มขู่คนอื่นสำเร็จแล้วว่าเออเอาเงินมา
อยากให้งานเรียบร้อยเอาเงินมาก่อน
ทีนี้พอไปข่มขู่คนอื่นได้สำเร็จ

อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสี่คนนี้แล้วนะคะ
ข้อหาก็คือร่วมกันกันโชคทรัพย์
แต่ว่าตำรวจติดตามจับกลุ่มมาได้แล้วสามคน
ยังคงเหลืออีกคนนึงคือนางสาวชนทิชา
แปลว่าตอนนี้นายอดีศักดิ์จับได้แล้ว
นางสาวปติญญาจับได้แล้วแล้วก็นางสาวสุภารัฐจับได้แล้ว

เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเร่งตามตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ